ที่เขาจัดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสงครามตอนนี้น่าสนใจมากคุณผู้ชมเป็นงานที่จะมีกิจกรรมทางด้านวัฒนธรรมเยอะแยะเลยนะคะ
มีเด็กเข้ามาฟ้อนมารำมาแสดงศิลปะวัฒนธรรมดีเยอะมากเลยนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมไปดูกันเพราะว่างานนี้นะคะจะจัดขึ้นวันที่ สิบถึงสิบสอง พฤษภาคมนี้
บรรยากาศเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
นี่เลยค่ะเอาให้ดูกันก่อนนะจ๊ะ
เป็นการแสดงโขนและการร่ายรำค่ะ
นี่ค่ะเป็นกิจกรรมการแถลงข่าว
ในงานวิถีไทยวิถีถิ่นแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัย
ชาวแม่กลองปรองใจสายใยวัฒนธรรมครั้งที่สาม
แล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวพร้อมทั้งเชิดชูภูมิปัญญา
และกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับประชาชนในจังหวัดสมุทรสงครามด้วย
แล้วก็ที่สำคัญนะคะให้คนรุ่นใหม่เนี่ย
ได้ร่วมกันสืบสารวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป

ถูกต้องแต่ว่าฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดา แล้วการแสดงโขนนี่ถือว่าเป็นศิลปะ
การแสดงชั้นสูงนะไม่ใช่ง่ายนะคุณผู้ชม
เครื่ององค์ต่างแต่งกายเต็มยดขนาดนี้
แล้วก็ท่าร่ายรำต่างมันต้องฝึกอะค่ะ
ทำได้ขนาดนี้สุดยอดมากเลยนะคะ
แล้วก็แน่นอนค่ะว่ากิจกรรมในงานนี้มีมากมายหลากหลายอย่างนะคะ

โดยบอกว่าในงานนี้นะจะมีการแสดงแสงสีเสียง
ประวัติศาสตร์เมืองแม่กลองด้วย น่าสนใจนะ

เพราะว่าแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่
เขาก็จะมีเรื่องราวความเป็นมาที่น่าสนใจ
แฝงไปด้วยข้อมูลความรู้ทางประวัติศาสตร์
ใครสนใจจำเอาไว้เลยนะว่างานนี้เขากำลังจะจัดขึ้นแล้วนะคะ
และนอกจากนี้ก็ยังมีการแสดงโขน
จากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
การจัดแสดงนิทัศกาลเล่าเรื่องเมืองสมุทรสงคราม
ส่วนใครที่ชอบการร้องเพลงค่ะ
มีกิจกรรมประกวดร้องเพลงลูกทุ่งด้วยนะคะ
งานนี้จะส่งคุณชนะหรือคุณใบตองไปดีนะ
โอ้เดี๋ยวไปพิสูจน์กันหน่อยว่าลูกคอระดับเจ็ด แปด เก้าชั้นยี่สิบชั้นเนี่ยมันเป็นยังไง

เพราะว่าเขามีการจัดประกวดแล้วมีรางวัลเพียบเลย
แล้วก็ไม่พอนะคะยังมีการละเล่นพื้นบ้านและกีฬาไทยอย่างพวก
รีรีข้าวสารขี่ม้าก้านกล้วยมอนซ่อนผ้าอีกด้วย

การละเล่นแบบเด็กแบบสมัยที่เราเคยเล่นกัน

แล้วที่สำคัญนะคนที่เป็นแม่บ้านพ่อบ้านนะจ๊ะ
อยากจะช้อปปิ้งสินค้าโอท็อปผ้าไหมสวยเนี่ยเขาขนมาเลยนะจากทั่วประเทศ
เอามาขายในราคาประหยัดราคาย่อมเยาว์ถูกใจดิฉันมากเลย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าอยากไปนะ
วันที่ สิบ ถึง สิบสอง พฤษภาคมนี้ค่ะ ครับ
จัดที่บริเวณอนุสาวรีแฝดสยามอินจันทร์ตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองสมุทรสงคราม
สมุทรสงครามนะไปกันได้ช่วงวันที่สิบถึงสิบสองนะ
ใช่วันนี้วันที่หกใช่ไหมก็ประมาณศุกร์วันศุกร์สุดสัปดาห์พอดีนะ
ช่วงนั้นโอ้โหไปสบายใกล้กรุงเทพมหานคร
ไปหาสินค้าพื้นเมืองของเขาสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อมากมาย
ผ้าไหมของกินแล้วก็ชมการแสดงมากมายด้วยนะคะ